มีสถานที่งดงามมากมาย รอให้คุณสัมผัส มาเปิดมุมมองใหม่ๆ ตื่นตา เพลินใจไปพร้อมๆกันใน โอ้โห ไทยแลนด์
และตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปค้นหาประสบการณ์แปลกใหม่ กับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ ที่ได้รวมกันอยู่ที่อำเภอแม่สอด รวมถึงจะพาไปเที่ยวสถานที่ unseen ที่ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวไปโอ้โห กับเราพร้อม ๆ กันเลยครับ
มิงกะลาบาเป็นการทักทายภาษาพม่านะครับ ณ เวลานี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวิถีชีวิตแบบ unseen ของที่นี่เลยนะครับในโอ้โหไทยแลนด์
ตลาดพาเจริญนั้นเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของสินค้านานาชนิดเลย
รวมถึงสินค้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากประเทศเมียนมา พวกเขาใช้ชีวิต
วันนี้นะครับผมจะมีไกด์พิเศษพาผมมาดูวิถีชีวิตของคนที่ตลาดนี้นะครับผมพอน่องสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
พอหน่องคือผู้อำนวยการทททสำนักงานตากนะครับผม
ผมสังเกตดูว่าชุดเนี่ยคล้ายกับชุดพม่ามีความใกล้เคียงไหมครับ
ใกล้เคียงค่ะก็จะเป็นลักษณะพม่าไทยใหญ่ก็จะคล้ายกันนะคะ
ตลาดนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วมีมานานขนาดไหนแล้วครับ

ท่านผอครับที่นี่มีคนหลากหลายเชื้อชาติอยู่ที่ตลาดนี้
หมายความว่าของขายก็ต้องค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารของมุสลิม เมียนมา อ่าฮะ
ไทยจีนนะคะแล้วก็อินเดียค่ะ

นี่คือมะตึงยางนะคะต้มแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกนะคะ
ซึ่งถ้าภาคใต้จะเรียกว่าลูกเนียงนะคะ

ชัยชนะหรือต้นชนะที่พม่า
ต้นชัยชนะหรือว่าต้นชนะเหรอครับค่ะ

พม่าจะนิยมไปไหว้พระนะคะ
ก็คือใช้ทั้งช่อเนี่ยค่ะไปไหว้พระ
ก็คือมันอาจจะเป็นความเชื่อ

ใช่ค่ะชัยชนะคือความสำเร็จทุกอย่างนะคะ

นี่เป็นต้นธนาคารนะคะ
เวลาพม่าเขาจะนิยมใช้ธนาคารทาหน้า
จะเอาน้ำใส่นี่แล้วก็ฝนนะคะ

คือถั่วพม่าหรือเขาเรียกแปรเปียก หยิบทานได้ค่ะหยิบทานได้พอหยิบได้ไหม

เงี้ย

เขาเรียกปลาหัวยุ่งค่ะ

เขาก็จะเอาไปทอดหรือว่าเอาไปทำน้ำพริกได้ค่ะ

ผักมะม่วงนี่ใส่กุ้งแห้ง

ใบกระเจี๊ยบแล้วมีมะม่วงเหมือนกันด้วยใช่ไหมครับ

ใบกระเจี๊ยบนี่เนาะใส่หน่อไม้เนี่ยผักกุ้งแห้ง อ๋อ

ในข้าวก็จะมีถั่วต่างๆนะครับผม ค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าใบกระเจี๊ยบจะมีทั้งหน่อไม้

แล้วก็ใส่พริกแกงเครื่องแกงนะคะ อืม

รสชาติทุกอย่างจะเป็นคล้ายๆกับแจงแขกทั้งนั้นเลยนะครับผม

บาทค่ะ ยี่สิบบาท เหรอครับ ถูกมากเลยขอบคุณมากนะครับ อร่อยมาก ยี่สิบบาท
พลาดไม่ได้ค่ะ คือ เส่งเพฮาลาวานะคะ ครับ
เซ็งเพคือข้าวเหนียวนะคะ อาลาวานี่ก็จะเป็นแป้งคล้ายๆกับขนมหม้อแกงอะค่ะ ครับผม
แต่เป็นขนมของไทยใหญ่นะคะที่มีชื่อเสียงที่ตลาดที่นี่แห่งเดียวเลยนะคะ
ฮาลาวาใช้แป้ง น้ำตาล เกลือกะทิผสมกันครับ
และจึงนำมากวนให้ส่วนผสมสุกจนมีความข้นและเหนียว
และจึงยกออกจากเตาเทใส่กระมัง
จากนั้นก็นำแผ่นสังกะสีที่โรยด้วยถ่านไฟมาปิดฝากะละมังไว้
เป็นการอบด้วยความร้อนจากด้านบนทำให้หน้าขนมไหม้มีกลิ่นหอมมันอร่อย
เป็นเคล็ดลับที่สำคัญเลยเหรอครับ
ชิมแล้วนะครับเหมือนหนมถ้วยมากเลย
ถ้าเกิดให้ผมปิดตารับประทานผมก็จะบอกว่าผมกินนมถ้วยไปนะครับ

เส่งเพมีลักษณะคล้ายๆขนม
ข้าวเหนียวแดง ส่วนผสมมีข้าวเหนียว น้ำตาล กะทิ เกลือ
ราดความมันด้วยหัวกะทิ จากนั้นก็นำแผ่นสังกะสีที่โรยด้วยถ่านไฟมาปิดไว้
เป็นการอบด้วยความร้อนจากด้านบนทำให้หน้าขนมไหม้
เป็นเคล็ดลับความอร่อยแบบโบราณ ที่หากินได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น

กว่า เพราะว่าถ้า
มัน มีความหนืดๆกว่าข้างบนคล้ายๆสังขยาแต่รสชาติจะนุ่มนวลกว่าเพราะว่า
สังขยานี่จะหวานมากใช่ไหมครับ อันนี้จะออกความรสเอ่อ
ความหวานที่แบบนุ่มหน่อยอร่อยถือว่าอร่อย.
ถึงแม้ว่าประเทศไทยและประเทศเมียนมา

ถูกขั้นกลางเพียงแค่สายน้ำ
แต่ก็มีความคล้ายคลึงกันอย่างมาก

อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ โป่งคำรามโอ้โห
ชื่อฟังดูแล้วน่ากลัวนิดนึง ชื่อนี้หมายความว่าอะไรครับ
ก็คือบริเวณแถบนี้นะคะจะเป็นท้องทุ่งนานะคะ
แล้วก็ใต้ดินจะเป็นบ่อน้ำแร่เล็กนะคะ
ในช่วงกลางคืนเนี่ยบางทีน้ำแร่จะเดือด
ผุดผุดผุดดังบางทีก็ชาวบ้านก็กลัวก็เลยไม่ค่อยกล้ามา
ก็เลยเรียกว่าโป่งคำรามอะค่ะ แล้วที่นี่คืออะไรครับ
เรามาทำอะไรที่นี่ได้ เราอยากจะเชิญคุณแดนนะคะ
มาออนเซ็นนะคะเราจะมีถังไม้โอ๊คที่จะให้นักท่องเที่ยวมาออนเซ็นน้ำแร่
ซึ่งเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ แล้วค่าใช้จ่ายที่นี่ล่ะครับเท่าไหร่ครับ
ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาออนเซ็นได้ฟรีเลยนะคะ
ผมอยากเห็นข้างในพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ อ๋อได้เลยค่ะ

คุณสมชายสวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ
สมชายเอ่อดูแลที่นี่อยู่เหรอครับก้นบ่อน้ำร้อนขนาดไหนอะครับ ครับผม มันร้อนจัด
ต้นบอกประมาณเอ่อห้าสิบเอ็ด บางวันก็ลดมา สี่สิบเจ็ด โอเค
ต้นบ่อ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ ครับ
ตอนนี้ก็ว่าเหลือประมาณสักสามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ ได้ โอ้ กำลัง
สบายเลยเหมือนกับอาบน้ำอุ่นๆนะครับ
พอถามเกี่ยวถังโอ๊กพวกนี้ทำไมต้องใช้ถังโอ๊ก
ทำไมไม่ใช้แบบอ่างปกติที่เราใช้อาบน้ำอะครับ คือเป็นอ่างซีเมนต์แบบทั่วๆไปมันมีสารเคมีครับ
เวลาเรา แช่ขึ้นไปความร้อนมันจะดันสารเคมีออกมาเข้าตัวเราอะครับ เออ
มันก็มาส่งผลให้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่พ่อก็ สั่งซื้อถังราคาก็เริ่มต้นที่ สองหมื่น กว่าบาทขึ้นไปครับ
สองหมื่นกว่าบาทขึ้นไปต่อใบนะครับ อโรคยาโป่งคำราม ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตากจริง ๆ ครับ
ที่นี่เขาจะแช่ออนเซ็นในถังไม้โอ๊กแบบญี่ปุ่นแบบเก๋ๆ โดยใช้สายธารน้ำร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มาปรับปรุงเสริมแต่งเพื่อความเหมาะสม
เป็นบ่อน้ำแร่ที่มีคุณภาพที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่มีความเชื่อว่าสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บและอาการเมื่อยล้าต่างๆ ได้
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าประเทศไทยมีออนเซ็นน้ำธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฟรีด้วยแบบนี้นี่โอ้โหจริง ๆ เลยนะครับผม ค่ะ
วันนี้ครับผมขอขอบคุณท่านผอและคุณสมชัยมากเลยนะครับที่พาผมมา ต่อจากนี้ผมขออนุญาตลงบ้างได้ไหมครับ

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

สวัสดีครับ